ไปเรื่องราวของนกแสนรู้นะครับนกเอี้ยงสามตัว ครับ อ่าฮะ ค่ะ
เขาบอกว่าอยู่รอบร้านอาหารที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
เสร็จปั๊บจะบินไปหาอาหารที่ร้านอาหารแห่งนี้

แล้วสุดท้ายก็ขอกินหน่อยขอกินหน่อย

เฟรนช์ฟรายว่างั้นนะฮะ ใช่ เขาชอบเฟรนช์ฟราย

นกเอี่ยงแสนรู้นะครับทั้งสามตัวมีชื่อว่าเจ้าเขียวเจ้าแดงและเจ้าขาว
เป็นนกเอี่ยงสายพันธุ์ไทยถูกเลี้ยงไว้บริเวณร้านอาหารรุ่งโรดสเต็กเฮาส์
ริมถนนสายเอเชียพื้นที่ตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับ
นี่แหละครับ จิบไปเรื่อย จิบไปเรื่อย จิบจิบจิบจิบเฟรนช์ฟราย
อยากรู้เหมือนกันนะพี่ทิเป้เจ้าเขียวเจ้าแดงเจ้าขาวใช่ไหม
ผมว่าน่าจะตั้งเป็นสัญลักษณ์เฉยแล้วผมว่านะน่าจะเอาแบบนั้นเลยครับ
ง่ายดีเสิร์ฟแม่สีไปเลย
นายสุภสินนาคสงฆ์เจ้าของร้านก็เล่าว่า
เลี้ยงเจ้านกเอี่ยงทั้งหมดมาตั้งแต่พวกมันยังเล็กแบบเบาะจนต้นนี้นะครับ

นกเอี่ยงมีความคุ้นเคยกับคนที่มีความคือแบบเชื่องมาก
นั่งรออะไรเนี่ยแบบเดินบินบินไปวนไปนะครับ
คุ้นเคยกับผู้คนที่สำคัญที่สุดครับ

เพื่อเกาะขอแบ่งอาหารเป็นประจำ
ซึ่งเฟรนด์ไฟล์เป็นเมนูที่พวกเขาชอบกินเป็นพิเศษ
และลูกค้าส่วนใหญ่ก็แบ่งให้เจ้านกเอี่ยงได้กินด้วย
กลายเป็นความน่ารักอีกแบบของเพื่อนต่างสายพันธุ์ครับ
คือผมเลี้ยงมาก็สามสี่เดือน
ผมได้มาก็มันร่วงมาจากต้นต้นมะพร้าว
ก็เลยเอามาเลี้ยงตั้งแต่เล็ก
มันก็ชอบอยู่กับคนครับอาหารส่วนใหญ่ถ้าเป็นข้าวลูกค้าก็ชอบให้กัน
มันก็ติดนิสัยก็เลยเห็นอะไรมันก็กินหมดมัน
มันชื่อไอ้ขาวไอ้แดงไอ้เขียวครับมันมีสามตัวครับ
เอี้ยงพันธุ์พันธุ์พื้นบ้านครับพื้นเมือง
เจ้าของร้านยังบอกอีกว่าทุกวันนี้นะครับใส่กำไรใส่กำไรข้อเท้าให้เจ้านกทั้งสามตัว
แล้วปล่อยไปตามต้นไม้ภายในร้านนะครับพวกมันก็จะเชื่อง
คุ้นเคยดีกับลูกค้าที่แวะไปนั่งกินอาหาร
นั่งอย่างนี้แหละครับคุยกันไปเพื่อนกันไป

ใช่ ที่ที่เห็นเป็นสีแดงนี่คือเจ้าแดงหรือเปล่า?

ลูกค้าก็มักจะแบ่งปันอาหารให้เจ้านกเอี่ยงกินเป็นประจำ
จนมันกลายเป็นขวัญใจของร้านค้า
แล้วก็เป็นลูกค้าต้องถามหาเจ้านกเอี่ยงนะฮะ

อ้าวสามตัวไปไหนแล้วนะฮะ